ตอนนี้คือหลายคนเล่นเซิร์ฟสเก็ตกัน
ระมัดระวังด้วยนะครับอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับท่าน
รวมถึงถ้าหน่วยงานไหนไม่ว่าภาครัฐเอกชน
จัดสถานที่ในการเล่นหรือแข่งขัน
ต้องมีเจ้าหน้าที่กาดคอยดูแลเขาด้วยนะครับ
เหตุการณ์นี้คุณหมอเอามาโพสต์เอง
เมื่อไปพบกับคนที่เล่นเซิร์ฟสเก็ต
ในงานที่เขาจัดขึ้นโดยเฉพาะนะฮะ
ปรากฏว่าประสบอุบัติเหตุคุณ
คุณหมอรีบไปช่วยทันทีนะครับ
นายแพทย์กิจการจันดาแพทย์โรงพยาบาลจอมเทียน

ภายในงานพัทยาบิกินี่เซิร์ฟสเก็ต
ซึ่งถือว่าเป็นงานรวมตัวของคนเล่นเซิร์ฟสเก็ต

งานนี้คุณมีผู้ได้รับบาดเจ็บถึงสามคนนะฮะ
คือน้องสองคนคือบาดเจ็บน้อยหน่อยไม่มากนัก

มีอาการบาดเจ็บที่ศีรษะเลือดออก
ชักเกร็งไม่รู้สึกตัวนะครับ
แล้วก็เลือดออกปากออกจมูกด้วย
อาการชักเกร็งน่ากลัว

กลัวเรื่องของเลือดคั่ง
คุณหมอกิจการบอกว่าตัวเขาเองจริงเป็นหมอนะ
แต่ชื่นชอบการถ่ายภาพบรรยากาศในงานกีฬาโดยเฉพาะเลย
และเมื่อมีการจัดงานดังกล่าวก็ตั้งใจจะไปถ่ายภาพ
เพราะมันจะได้ภาพที่แบบเท่นะคุณนะ
ใช่มันจะมีฟิลลิ่งของความเคลื่อนไหวของความพลิ้วไหว

ใช่นะครับกำลังถ่ายภาพจับภาพอยู่ดี
ปรากฏได้ยินเสียงคนตะโกนบอกว่ามีคนล้มมีคนล้ม
ทีนี้คุณหมอเก็บกล้องทันที
สัญชาติยานคุณหมอต้องวิ่งไปช่วยนะฮะ
เห็นภาพคนนอนเรียงรายตามทางอยู่สามคน
คนแรกเป็นเด็กผู้ชายอาการไม่หนักมากนะครับ
ก็ให้เจ้าหน้าที่คนอื่นได้ช่วยประถมพยาบาล

เลือดออกศีรษะนอนเกร็งไม่รู้สึกตัว
และอย่างที่บอกว่าเริ่มชักเกร็งแล้วนะฮะ
คุณหมอเลยตัดสินใจเรียกรถพยาบาลให้เดินทางมารับรับตัวโดยด่วนนะครับ
ซึ่งขณะที่ ตอนนี้ทราบว่าแพทย์ได้ทำการผ่าตัดให้แล้ว

เอาเลือดที่คั่งออกแล้วนะครับพ้นขีดอันตรายแล้ว
แต่ยังอยู่ในความดูแลของแพทย์นะครับ

ผมเข้าไปดูโอ้โหไม่ดีแล้วคือน้องก็เกร็ง ไม่รู้ตัวสติถามอะไรไม่ตอบ
ก็คือเคสนี้หนักที่สุดเลยก็คือเมื่อคืนก็ได้ผ่าตัดด่วนนะครับ
ก็เป็นอุทาหรณ์นะเพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของกีฬาเอ็กซ์ตรีม
ชื่อมันบอกอยู่แล้วเราล้มได้เสมอ เออนะฮะ
คุณหมอเนี่ยโพสต์ไว้แบบนี้ไปในฐานะช่างภาพแต่ช่วยในฐานะแพทย์นะครับ
แล้วก็เซฟทุกคนนะนะครับต้องระมัดระวังกันด้วย
ไม่ว่าจะเป็นคนที่ไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตเองหรือว่าคนที่จัดงานด้วยนะครับ
ดังนั้นต้องนี่คุณเขาบอกให้ใส่อุปกรณ์ในการป้องกันทุกส่วน
ทุกส่วนคืออะไรบ้างคุณศีรษะละหนึ่งสำคัญมาก
ข้อศอกข้อมือข้อเข่าข้อเท้าใส่ให้หมด
สนับทั้งหลายรองเท้าต้องใส่ให้เหมาะสมนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญแมสยังคงต้องใส่อยู่นะ
เพื่อป้องกันโควิดสิบเก้าอยู่ด้วยนะครับ
แล้วก็ทีนี้เรื่องของการฝึกการหกล้ม

เขาบอกต้องเก็บคองอเข่าเวลาที่แบบล้มอะ

คือมันเหมือนกับว่าแรกเนี่ยอาจจะต้องฝึก

แต่ถ้าสมมุติเกิดแบบบางคนที่เขาเล่นคล่องแล้ว
เวลาเขาไปเล่นตามลานต่างเขาจะรู้จังหวะไง
ว่าแบบถึงเวลานี้มันจะต้องย่อตัวจะต้องทำยังไง
เวลาล้มบางทีเก็บคองอเข่าม้วนตัวอะไรอย่างนี้
มันจะไม่ได้รับบาดเจ็บแรง
คุณหมอเขาก็เตือนมานะฮะบอกว่าอุตส่าห์ไปในฐานะช่างภาพนะ
จะได้ภาพสวยต้องช่วยเหลือคนเจ็บนะฮะ
ใช่ค่ะระมัดระวังอันตรายกันนะครับ
ได้ไหมที่เคยเราเล่าข่าวไปก่อนหน้านี้
ที่บอกว่าเซียนมากเล่นเก่งแล้วต้องผ่าตัดเข่าสามแสนอะไรตอนนั้น